ส่วนเรื่องนี้เราตามให้ที่เมื่อวานเล่าไปอะค่ะ
เหตุการณ์บนท้องถนนที่จังหวัดประจวบคิริขัน
ที่จะมีรถส่งของเขาขับอยู่บนถนนใช่ไหมคะ
แล้วก็มีรถเก๋งสีดำจะเปลี่ยนเลนมาข้างหน้ารถ
รถส่งของ แล้วเขาบีบแตร่เตือนคือเขาบอกว่าเขา อืม
เบรกกระทันหันไม่ได้เพราะเขาขนของหนักอะไรแบบนี้
แต่กลายเป็นรถเก๋งสีดำเนี่ยด่าเขา
แล้วก็ชักปืนออกมายิงปืนใส่อะเอาไปดูเหตุการณ์กันก่อน
เดี๋ยวเล่าย้อนให้นิดเดียวเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
เจอตัวรถเก๋งสีดำแล้วค่ะ
ค่ายทหารด้วย เป็นทหารด้วยเนี่ย เป็นทหารด้วย
ด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวแถวหน้าค่ายพระมงกุฎเกล้า
นะคะจังหวัดประจวบคิริขันทีมข่าวของเราลองนับเสียงปืนดูตั้งเก้านัด
แน่ ทีมข่าวติดต่อไปที่เจ้าของคลิปค่ะนายพีระเดชมีอาชีพขับรถส่ง
ผลไม้เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นคืนวันที่สิบแปด
ธันวาคมช่วงสามทุ่มนะคะใช้เส้นทางอำเภอห้วยยางขับมากับเพื่อน
ตามกันมาสองคันอยู่เลนขวาตามรถสิบล้ออยู่
ก็จะเว้นระยะแบบพอสมควรเป็นช่องว่างนั่นแหละรถเก๋งสีดำจะแทรกเข้ามา
แต่เขาเบรกกระทันหันไม่ได้เพราะเขาบรรทุกของหนัก
บีบแร่เตือนกลายเป็นว่ารถเก๋งสีดำไม่พอใจ
ขับตามบีบแตร่ใส่ชูนิ้วกลางแล้วก็ยกแบบเอาปืนออกมายิงใส่เลยอะ
แล้วไม่ใช่แค่ยิงแบบยิงขึ้นฟ้านะคุณผู้ชมเหมือนกับยิงใส่รถส่งของของเขาเลยอะค่ะ
เขาก็พยายามจะขับตามไปดูหมายเลขทะเบียนไปฟังเสียงผู้เสียหายนะคะ
พอเขาจะจะแทรกเข้ามาจะเบียดเข้ามาผมก็เลยบีบแตรบีบแตรเตือนเขาครับ
แล้วพอบีบแต่เตือนเขาเขา เกิดอาการไม่ไม่พอใจครับ
ไม่พอใจก็ได้เปิดกระจกแล้วก็ให้ชูนิ้วกลางให้ผมครับ
พอแซงซ้ายผมมาเสร็จปั๊บเขาก็ควักปืนมายิงผมเลยครับ
คือรถของนายพิรเดชเนี่ยค่ะได้รับความเสียหาย
กระสุนมันเข้ากันชนหน้าสามนัด เข้าล้อแม็กซ์อีกหนึ่งนัด
ที่ประตูอีกสองนัดดูสิคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ้โห
ถ้ามันโดนยางเขาแล้วยางระเบิดแล้วเกิดอุบัติเหตุ
มันจะขนาดไหนแล้วเนี่ยเขาก็เลยไปแจ้งความสอบ
ห้วยยางความคืบหน้าล่าสุดค่ะวันนี้ค่ะ
นายสมควรปกครองอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
เข้าพบตำรวจสภ.ห้วยยางค่ะ เอารถเก๋งสีดำมาด้วยค่ะ
ฮอนด้าซิตี้สีดำทะเบียนหนึ่งขอไข่นอเนนหนึ่งสี่เจ็ดสาม
ทะเบียนกรุงเทพนะคะก็คือรถคันสีดำที่อยู่ในคลิปนี่แหละ
ครับเอาปืนมาด้วยที่ยิงเก้านัดนะคะ
เป็นปืนเก้ามอมอเอามามอบให้กับตำรวจตรวจสอบ
นายสมควรบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยนะยืมรถยนต์จากเพื่อน
ที่เป็นตำรวจชั้นประทวนรายหนึ่งสังกัดกองกำกับการตำรวจ
ระเวนชายแดนตชดที่สิบสี่ค่ายพระมงกุฎเกล้า
ไปทำธุระ ระหว่างเดินทางกลับมาถึงจุดเกิดเหตุจะแซงรถกระบะที่อยู่เลนขวาที่เป็นรถขนของอะ
ปรากฏว่ารถกระบะบีบแตร่ไล่ ก็เลยโมโหค่ะ ครับ
เปิดกระจกชูนิ้วกลางใส่ขับรถแซงคว้าปืนมาเลยปืนเนี่ยมันอยู่ในรถ
แต่เขาบอกเขายิง หกนัดเขาบอกแบบนี้ ก่อเหตุเสร็จขับรถไปคืนเพื่อนมาดิ
บ้านพักในค่ายพระมงกุฎเกล้านั่นแหละ ครับ
แจ้งข้อหาในสมควรเรื่องของการครอบครองปืน
เรื่องของการพาปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
รวมไปถึงข้อหาทำให้เสียทรัพย์
เบื้องต้นเนี่ยค่ะรถยนต์และปืนที่ใช้ก่อเหตุ
มีชื่อของตำรวจตชดรายหนึ่งเป็นเจ้าของนะคะ
นายสมควรบอกว่ายืมรถเขามา
และในรถเขามีปืนเลยเอาปืนที่อยู่ในรถยิงตามคลิปภาพ
ผู้เสียหายบอกว่าเขาไม่เชื่อ
ว่านายสมควรคนนี้เป็นคนก่อเหตุจริง

เขาไม่เชื่ออ้าวก็รถเป็นของตำรวจตชด.
ปืนเป็นของตำรวจตชด.
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าค่ายพระมงกุฎ
แล้วทำไมอยู่ดีคนมามอบตัวเป็นใครก็ไม่รู้

แล้วมันมีประเด็น เรื่องของ การยิงปืนยิงปืนได้อะไรได้
ผู้เสียหายบอกว่าการยิงเหมือนกับเชี่ยวชาญการใช้ปืนด้วย

ก็เลยไม่แน่ใจว่านายสมควรคนนี้

ใช่ตัวจริงที่ก่อเหตุตามคลิปภาพนี้หรือเปล่า
ผู้เสียหายบอกว่ายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ

โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ